มีรถกระบะคันหนึ่งไม่ยอมหลบรถพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนผนโยธินช่วงเชียงราย

ถึงขั้นที่ว่าพยาบาลที่อยู่บนรถพยาบาล

เจ้าน้องมี คนไข้มาตัวนะ เจ้า แล้วเดี๋ยวนี้ไอ้มี ผมมีคนไข้มา
เป็นรถพยาบาลจากโรงพยาบาลพานที่เขาไปรับคนไข้
มาจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
เพื่อจะไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพาน
รถกระบะคันนี้ทะเบียนผอพึ่งขอไข่สองแปดห้าแปดเชียงรายนะคะ

จากการตรวจสอบเจ้าของรถ
มีคนใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าอภิรักษ์กันทา
ออกมาโพสต์บอกว่ารถคันนี้เป็นของผม

พ่อเป็นคนขับค่ะแล้วก็จะให้พ่อมาขอโทษ

แล้วก็เจ้าของรถเนี่ยอภิรักษ์กันทาน

กองบังคับการควบคุมฝูงชนสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล
แต่เขาไม่ได้ขับนะพ่อเขาขับ
วันนี้พ่อเขาก็มาแสดงความขอโทษ
ทางโรงพยาบาลพานแล้วนะครับ
โดยตอนในคลิปเนี่ยบอกว่าเนี่ยรถพยาบาลก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
ขับตัดน่งตัดหน้าเปิดไซเรนเนี่ยสุดท้ายแล้ววันนี้มาขอโทษนะครับ
บอกว่าขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งจากการที่เขาทำผิดไปนะครับ
ก็ทางท่านเพศรัชกรหญิงวาสนาเตชะธีรวัตรรองผู้ในการโรงพยาบาลผ่าน
ก็มารับกระเช้าดอกไม้นะจากการขอโทษนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีก็มีการเปรียบเทียบปรับไปแล้วนะครับ
โดยสพแม่ลาวนะฮะได้เปรียบเทียบปรับไปแล้ว
สำหรับลุงที่ ไม่หลีกทางให้กับรถพยาบาลนะครับ